ตอนนี้ก็ลุกลามมาแล้วนะครับสำหรับในแคมป์ฝึกซ้อมของนักเตะ
ในสโมสรต่างในรายของสตาร์ฟทีมโปรลิสเทโร
เดี๋ยวจะรู้ผลกันในวันนี้นะครับแล้วก็ประจวบเอฟซีเนี่ย
มีการนะครับลงซ้อมแบบปิดกับทีมจากจีนซึ่งมีนักเตะบราซิลที่ถูกตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า ครับ
คือตอนนี้ถ้าเกิดไม่หยุดก็ต้องรับผลที่จะเกิดขึ้นให้ได้นะครับถึงแม้จะคัดกรองยังไงมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับ
ประกาศผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าได้ไปชมมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินีครับเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีคนไปดูวันนั้นเยอะมากแล้วก็ถูกตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า
หลายต่อหลายคนนะครับก็ครึ่งร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ
ส่งผลให้ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีนะครับได้รับอนุญาตให้ลงพื้นที่
แล้วก็ติดตามการฝึกซ้อมของทีมโปรลิสเทโร
ซึ่งบรรยากาศก็ยังคงปกตินะครับ
แล้วก่อนฝึกซ้อมก็มีการฉีดพ่นทำความสะอาดบริเวณสนามซ้อม
รวมถึงให้นักเตะทุกคนนั้นวัดไข้แล้วก็ล้างมือบ่อยครับ
ทางโค้ชอ้นรังสรรนิวัชชัยโชคนะครับ
หัวหน้าผู้สอนบอกว่าในช่วงสายวันนี้จะทราบผลตรวจของสตาฟคนนี้ครับ
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิดหรือไม่
ซึ่งทีมชุดใหญ่นะครับยังไม่มีนักเตะคนไหนมีอาการผิดปกติ
ส่วนทีมชุดบีมีหนึ่งคนครับมีอาการไข้แล้วก็ให้แยกตัวไปตรวจแล้วด้วย
หลังจากนี้ทางทีมพร้อมจะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป
ไม่ว่าผลการตรวจของทีมสตาฟจะออกมาอย่างไรครับ
ใครที่ เริ่มรู้สึกรู้สึกมีอาการปวดหัว ไอหรือว่าอะไรก็ตามนิดหน่อยเนี่ย
ให้แจ้งกับทีมแล้วก็ให้แยกตัวกลับบ้านไปก่อนมาทำงานข้างนอก
ถามว่าไม่รู้ว่าจะจะเป็นหรือเปล่าแต่มันก็อยู่ในจุดที่เสี่ยงนะครับก็
พวกเรากลับบ้านไปพวกเราก็พยายามแยกตัวแทบจะไม่ได้อยู่ใกล้กับครอบครัวนะครับ
ก็พยายามแยกเฟสออกมามันอาจจะทำได้มากได้น้อยเราไม่รู้ว่า
แต่ว่าทุกคนก็พยายามที่จะเตรียมตัวระวังแบบไม่ให้ไปเป็นภาระคนอื่นอยู่แล้วครับ
วันเนี่ยนะครับเดินทางมาเก็บตัวที่กรุงเทพที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
ก่อนจะถูกตรวจพบว่าเป็นโควิดสิบเก้าซึ่งในช่วงต้นสังกัด
ของนักเตะคนนี้มาเก็บตัวพบว่าสโมสรประจวบครับ
ลงฝึกซ้อมกับทีมจากจีนครับโอ้โหงานเข้ากันใหญ่เลยครับ
ประจวบก็มีการแถลงการว่าสมาชิกในทีมนะครับร่วมซ้อมไปชั่วโมงครึ่ง
ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นการฝึกซ้อมนะครับแบบปิดร่วมกัน
ไม่ใช่เป็นการอุ่นเครื่องนะครับอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามด้วย
อย่างไรก็ตามครับสโมสรไม่นิ่งนอนใจครับสั่งนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ที่มีการสัมผัสกับนักเตะคนนี้ให้กักตัวเพื่อสังเกตอาการถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
พร้อมทั้งมีการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับบริเวณสนามแข่งขันและที่พักของนักกีฬาด้วยครับ